มีกระแสข่าวแพร่สะพัดนะคะว่าร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
แต่ว่าอยากจะให้ทางพักมีมติขับออกจากพัก
จะได้ไปสังกัดพักใหม่ภายในระยะเวลาที่กำหนด
ทีนี้ไม่ใช่แค่กระแสข่าวแล้วนะคะ เพราะว่ามีรายงานมาจากทางพรรคพลังประชารัฐ
จากที่ได้มีการประชุมหารือร่วมกันกรรมการบริหารพรรคประชุมกันที่มูลนิธิป่ารอยต่อ
มติของพักพลังประชารัฐ ให้ขับสสยี่สิบเอ็ดคนออกจากพรรคจริงๆค่ะ
คือรายงานข่าวบอกว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคเนี่ยค่ะเรียกมาคุยกันที่มูลนิธิป่ารอยต่อ
และกรรมการบริหารพักเขามองว่าโอ้โหหลายเดือนที่ผ่านมามันมีหลายอย่างมากเลย
ที่เป็นปัญหาภายในพรรค เลยมีมติให้ขับสสยี่สิบเอ็ดคนออกจากพรรคนะคะ
สาเหตุ หนึ่ง ตัวบุคคลมีวินัย ผิดวินัยร้ายแรงผิดจรรยาบรรณร้ายแรง
ทำให้พักบริหารงานไม่มีประสิทธิภาพ
และสามเพื่อแก้ไขความขัดแย้งนี่นะคะก็คือเป็นลักษณะสามข้อแบบนี้
ทีนี้ค่ะมีใครบ้างเมื่อสักครู่ขึ้นรายชื่อไปแล้วใช่ไหมแป๊บหนึ่งใช่ไหมคะ
แต่ว่า ยี่สิบเอ็ด คนเดี๋ยวคุณผู้ชมลองอ่านดูหน้าจอเองก็แล้วกัน
แต่ที่แน่ๆเนี่ยค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยานำทีมออกจากพรรคพลังประชารัฐนะคะ
บอกว่ากราบขอบพระคุณทุกกำลังใจแล้วก็มีรายละเอียดนิดหน่อย
คือถ้าลาออกจากพักเนี่ยมันจะสิ้นสภาพการเป็นสอสอ

ก็ต้องให้พักขับออกจะได้ไปสังกัดพักใหม่
ถูกพักขับออกยังมีเวลาในการหาพักใหม่สามสิบวัน
คือดูตัวเลขแล้วเนี่ยมีรายงานว่าจะไปอยู่พักเศรษฐกิจไทยนะฮะ
ตามรายงานบอกว่าจะไปอยู่พักเศรษฐกิจไทย
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพักเศรษฐกิจไทยจะสนับสนุนฝั่งไหนนะ

แต่ณขณะนี้พรรคร่วมรัฐบาลมีอยู่สองร้อยหกสิบแปดเสียง
ฝ่ายค้านมีอยู่สองร้อยแปดเสียง
เอกธรรมนัฐที่ออกไปเนี่ยไปอยู่กับพักใหม่เนี่ยยี่สิบเอ็ดเสียง
เท่ากับว่าพักร่วมรัฐบาลตอนนี้ถ้าจะนับตรงยี่สิบเอ็ดเสียงเนี่ยท่านลบไปก่อนนะ ค่ะ
จะเหลือประมาณสองร้อยสี่สิบกว่าเสียง ใช่

แต่มันแบบเฉียดฉิวไงข้างมากแบบเฉียดฉิว
ปกติทุกวันนี้สภาก็ล่มแทบล่มแทบทุกรอบอยู่แล้ว
ก็ต้องดูว่าพักใหม่ของเขาเนี่ยเขาจะไปสนับสนุนฝั่งไหน
เบื้องต้นรายงานข่าวเขาบอกว่าคาดว่าน่าจะยังสนับสนุนรัฐบาลอยู่นะ

ถ้าไปดูรายชื่อผู้บริหารพักเศรษฐกิจไทยใช่ไหม

เศรษฐกิจไทยนะฮะไม่ใช่เศรษฐกิจใหม่นะ

แต่ทีนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะรองหัวหน้าพักพลังประชารัฐบอกว่า
เดี๋ยวจะมีการแถลงสิบโมงครึ่งที่สภานะคะ

บางคนบอกจะเลือกตั้งสอสอก่อนเลือกตั้งผู้ว่ากรทมหรือเปล่า
เพราะมันดูคึกคักซะเหลือเกิน
ไม่รู้เหมือนกันอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะการเมืองไทย